สนับสนุนโดยพาเลสข้นหวานรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตและรสงาดำพาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต
ดงกล้วยนี่แหละคุณผู้ชม ที่บ้านของคุณยายประภาศรีนามนรงค์นะครับอายุเจ็ดสิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่สอง เดินงงในดงกล้วย
ทับหนึ่งหมู่สิบหกตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา เอาอย่างนี้แปลกยังไงเล่าสิ
แปลกตรงที่เขาปลูกต้นกล้วยน้ำว้าเอาไว้เนี่ย
เจ็ดสิบต้นเอาไว้ที่สวนข้างบ้านในเนื้อที่ห้าสิบตารางวา
มีอยู่วันหนึ่งเดินไปสังเกตเห็นโอ๊ย
กล้วยมันออกผลออกหวีออกมาเนี่ยนะครับ
มันแปลกเพราะมันเยอะมาก
ออกมาเป็นตับอย่างกับกระสุนปืนอาก้า

เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องตัดออกมาแล้วก็เอาแขวนเอาไว้หน้าบ้าน
เอามาเพื่อเผื่อไว้กราบไหว้บูชา

แล้วก็นับไปนับมาเขาบอกว่าออกลูกมาแบบเป็นหวีแบบนี้สองท่อน
ท่อนบนนับได้มีเจ็ดหวีส่วนท่อนล่างมีถึงยี่สิบเจ็ดหวี
โอ้โหเนี่ยคุณดูท่อนล่างมันติดกันเรียงเป็นแพร่เลยนะ

พอชาวบ้านทราบข่าวก็แห่กันมาเพื่อขอโชคลาภ

เจอกล้วยแปลกประหลาดเป็นแบบนี้ทุกที
มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

ทำไมของแปลกอะไรชอบมาช่วงใกล้สิ้นเดือนกลางเดือนตลอดเลย

งั้นไปดูอีกหนึ่งเรื่องแปลกที่ชาวบ้านเขาบอกกันที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
คือแม่วัวเนี่ยคลอดวัวลูกวัวออกมาหลายตัวเลย
แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่มีลักษณะผิดปกติ

เนื่องจากว่าหัวของมันใหญ่ผิดปกติ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

บ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์หมู่สี่นะคะ
เป็นบ้านของคุณตาสำเร็จรอบรู้เจน

ตัวเองเนี่ยเลี้ยงวัวตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าแดง
หรือว่าเรียกมันว่าอีแดงนั่นเอง
อีแดงเนี่ยนะคะคลอดลูกออกมาทั้งหมดห้าตัว
สี่ตัวแรกปกติเหมือนวัวตัวอื่นทั่วไปเลยแต่มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยนะหัวมันไม่เหมือนวัวอื่นคุณผู้ชมสังเกตดู
เพราะว่าหัวมันโตผิดรูปเท่ากับลูกมะพร้าวเลยค่ะ
ซึ่งพอมีคนรู้เท่านั้นแหละคุณก็พากันแห่มาดูเนี่ยทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
มาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนเท่าคนแก่มากันหมดก็ช่วยกันคิดวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานา
บางคนเขาว่ากันว่าลูกวัวตัวนี้อาจจะมาให้โชคก็ได้เพราะว่าเกิดวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
คุณตาคุณยายเนี่ยก็เลยตั้งชื่อให้ชาวบ้านก็ช่วยกันด้วยตั้งชื่อให้กับวัวตัวนี้ว่าเจ้าวันดี
ซึ่งตอนนี้นะคะคุณตาคุณยายเขาก็รอให้ทางเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอ
หรือว่าผู้ที่รอบรู้มาตรวจสุขภาพมาตรวจสอบความผิดปกติของเจ้าวันดีอีกทีนึง
จะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปมันจะมีอายุยืนยาวต่อไปได้ไหม
ก็ฝากไปที่ทางเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะครับช่วยเร่งมาดูกันหน่อย
แล้วกันเพราะว่าเผื่อจะสามารถ เพราะบางทีนะเจอ คือเกิดมาผิดปกติแปลกประหลาด ช่วยเหลืออะไรกันได้ มันก็น่าสงสารเนาะ
ถูกต้องแล้วนะคะยังไงก็สัตว์ทุกตัวมีชีวิตมีหัวใจเหมือนกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวพาไปกราบไหว้บูชากัน

ไปไหว้นะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
ขออะไรก็ได้สมหวังอย่างที่ปรารถนาอยู่ที่จังหวัดสระบุรี

เรื่องราวความเชื่อถือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน
หลากหลายสถานที่หลากหลายสิ่งของแปลกๆทั่วไทย
ที่ถูกร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบ
สิ่งเหล่านั้นล้วนกระตุ้นให้คนไทยแห่แหนไปกราบไหว้ขอโชคลาภ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองมากมาย

มูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นพระพุทธรูปเก่า
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากมาย
รวมถึงเป็นที่เคารพยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียง
เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
ที่ว่ากันว่าใครมาขอเรื่องอะไรก็ตาม
มักจะได้ตามที่หวังหรือคิดไว้เสมอ

หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปเก่า
ถูกขุดพบสมัยรัชกาลที่ ห้า ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองตาโล่ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี
บริเวณริมคันคลองระพีพัฒน์ฝั่งทางทิศตะวันออก
ต่อมาได้มีคนงานชนรับประทานประตูน้ำพระเอกาทศรสขุดดินในบริเวณดังกล่าว
เพื่อจะนำไปถมตามตลิ่งคลองน้ำที่ถูกน้ำซ้อพัง
ขุดไปหลายวันจนถึงองค์พระที่เป็นดินที่แข็งมาก คนงานขุดไม่เข้า
จึงใช้วิธีการขุดไปรอบๆเท่าที่ขุดได้
ต่อมาดินก็แตกเป็นรูปองค์พระโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นองค์หลวงพ่อ
ชาวบ้านต่างมามุงดูกันเป็นจำนวนมาก โดยบางคนพูดกันว่าเป็นพระพุทธรูปมาเกิด
บางคนคิดว่าคนงานชลประทานปั้นขึ้นมา
จากความเชื่ออัศจรรย์ที่ขุดพบองค์พระแล้ว
ยังเกิดเหตุการณ์หลายๆ อย่างกับประชาชน
จนเป็นที่เคารพนับถือมาจนถึงทุกวันนี้
นางฝอยเนี่ยไปหาข้าวมาจากไหน
ก็กลับมาเห็นเขามุงดูกันก็ นึกขำขึ้นมา
ก็เลยเอากากอ้อยเนี่ยมาทำเป็นทูบ

แกแค่แค่ไปล้อเลียนอะ ก็มาไหว้เมื่อกลับไปบ้านก็เกิดอาการ
ปวดท้อง ปวดท้องแล้วกินยาอะไรก็ไม่หาย ก็ต้องกลับมา
หาหลวงพ่อแล้วก็จุดธูปขอเข้ามา กลับไปก็หายเลยก็บาง
คนก็มาขอบนบานสารกล่าวกลับไปก็มีโชคมีลาภหรือว่า
ความประสงค์อะไรก็กลับไปก็สำเร็จ ปัจจุบันหลวงพ่อสำเร็จ
ศักดิ์สิทธิ์ตั้งประดิษฐานอยู่ที่มูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จ
ศักดิ์สิทธิ์ บริเวณตลาดหนองตาโล่ ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอ
หนองแค จังหวัดสระบุรี และมีผู้แวะเวียนเข้าไปกราบ
สักการะอย่างไม่ขาดสาย
โอ้โหสาธุค่ะ อืมนี่นี่นี่แล้วที่สำคัญนะที่วัดแห่งนี้
เขาจัดงานประจำปีเลยในช่วงของวันลอยกระทงอืม
จะถึงแล้วนะ เดือนหน้านะคะก็จะมีงานยิ่งใหญ่
ประจำปีอีกครั้งหนึ่งใครที่อยู่แถวนั้นก็แวะเวียนกัน
ไปได้จังหวัดสระบุรี ค่ะ อ๋อไปคงขอพงขอพรนะ หลวง
พ่อ สมหวัง สำเร็จ สมหวัง หลวงพ่อสำเร็จ สมหวังดังใจนึกแน่นอน

ช่วงนี้เดี๋ยวอยากจะโชว์ให้ดูนี่
เดี๋ยวช่วงหน้าได้ดูแน่เพราะว่าเรามี
ร้านอาหารร้านหนึ่งที่จะโชว์ในช่วงของตลอดกิน
ใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาร่วมสนุกกัน
เออนี่แหละร้านนี้

อยู่แถวเรียบด่วน ไม่ไกลนะ